คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีข่าว
เป็นเรื่องของการเสียชีวิตยกครัวสามศพที่จังหวัดเชียงราย ใช่ครับ

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
เพราะว่าสภาพศพก็เปลี่ยนสภาพไปแล้ว

ใช่ค่ะตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่า
มันเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตายกันเองยกครอบครัว

แต่พอสืบไปสืบมาท้ายที่สุดค่ะ
ก็มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแฟนนุ่มของลูกสาวเจ้าของบ้านนี้แหละ

ถูกต้องเพราะว่าอยู่กับลูกสาวผู้ตายเป็นคนสุดท้าย

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามความคืบหน้าได้

ที่จะรายงานสดอยู่จากจังหวัดเชียงราย

ตำรวจสพบ้านดู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการมีคนเสียชีวิตอยู่สามศพในบ้าน
ที่บ้านเลขที่ สามศูนย์เจ็ด ที่หมู่ สาม ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
พอไปถึงเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ

ด้านหน้าเนี่ยกั้นเอาไว้เป็นห้องรับแขก
ก็ไปเจอศพของผู้เป็นพ่อก่อนคือนายอุดมกิมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
แล้วในห้องนอนใหญ่ไปพบศพของนางนัชชากิมศรีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายอุดม
แล้วก็ไปเจอศพของลูกสาวคือนางสาวสาวรสกิมศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องนอนเนี่ยนะคะ
ซึ่งสภาพอย่างที่บอกค่ะ
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเพราะสามวัน

คือตอนที่ชาวบ้านสงสัยว่าเจ้าของบ้านทั้งสามคนหายไปไหน
เพราะว่าตัวของนายอุดมกิมศรีจริงเป็นพนักงานกองคลังเทศบาล

ซึ่งจริงที่ทำงานอยู่ห่างจากบ้านไปนิดเดียว
คือเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเอง
แต่ทีนี้ไม่เห็นว่านายอุดมออกมาจากบ้านเพื่อไปทำงาน
ก็เลยเริ่มสงสัยกันแล้วว่าหายไปไหน
และก่อนหน้านั้นสักประมาณ สองสาม วัน

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงปืนหรือมีเหตุฆ่ากันตาย

ใช่ชาวบ้านไม่ได้สนใจแล้วมารู้อีกทีนึงคือมีศพอยู่
นี่แหละครับจนกระทั่งนายอุดมไม่ออกไปทำงาน

ชาวบ้านก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็พบเป็นสามศพเป็นเหตุฆาตกรรมโหดจริงด้วยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
คือตำรวจก็รู้ว่าคนร้ายเข้ามาในบ้านช่วงกลางดึก
ทีนี้พอมาปั๊บมาเจอพ่อพ่อนอนอยู่บนเตียงไม้ในห้องรับแขก
คนร้ายเนี่ยเอาอาวุธปืนเจาะยิงที่ท้ายทอยพ่อ

หลังจากนั้นคนร้ายไปที่ห้องนอนของผู้เป็นแม่
แล้วก็เอาปืนกระบอกเดียวกันเนี่ยยิงไปที่เบ้าตาขวา
ผู้เป็นแม่เสียชีวิตนะคะ
และสุดท้ายคนร้ายเอาอาวุธปืนเนี่ยไปจ่อยิงลูกสาว
ยิงบริเวณกกหูด้านขวา
แล้วทุกคนเนี่ยถูกเจาะยิงคือบริเวณศีรษะหมดเลย
คนละนัดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
อันนี้เป็นการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจนะฮะแต่ว่ายิงใครก่อนใครหลังเนี่ยเดี๋ยวต้องฟังคำรับสาภาพ

ใช่ค่ะแต่ทีนี้เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูล

ไม่เห็นเคยที่จะมีเรื่องทะเลาะกับใคร
แล้วอย่างที่บอกว่าช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน

เพื่อนบ้านเนี่ยนะบอกว่าได้ยินเสียงปืนประมาณสามนัด
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเสียงประทัดคนจุดประทัด
เพราะว่าบ้านนี้เขาก็เคยจุดประทัดเหมือนกัน
ก็คิดว่าเออคืนนั้นก็คงจุดประทัดอีก
แต่หลังจากคืนวันพฤหัสที่ผ่านมา
ก็ไม่มีใครเจอสมาชิกในบ้านนี้อีกเลยนะคะ
ครับเรื่องของความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เมื่อวานี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เพราะว่าตอนเข้าไปตอนแรกตอนเช้านะฮะ
แล้วก็ตลอดทั้งวันเนี่ยก็มีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบก็พบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมใกล้ศพนะครับ
จากการสอบสวนตำรวจพุ่งประเด็นก็ตอนแรกคิดว่าหนึ่งเอ๊ะปัญหาครอบครัวหรือเปล่า
ปัญหาภายในครอบครัวแล้วก็ฆ่ากันเอง
กับสองประเด็นการถูกฆาตกรรมยกครัว
โดยเฉพาะผู้ชายที่มาติดพันธุ์ลูกสาวของผู้ตาย
ลูกสาวของผู้ตายเราเรียกชื่อว่าเล่นว่าน้องแป้งแล้วกัน
วัยยี่สิบกว่าปีนะครับซึ่งเธอหน้าตาสะสวยนะ
เป็นคนสวยคนหนึ่งเลยนะน้องแป้งคือคนนี้นะครับ
และตำรวจก็สอบปากคำจากญาติ
ญาติก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้
ซึ่งเป็นแฟนของหลานบอกว่าจริงเนี่ย
ทางญาติก็พยายามห้ามหลานสาวแล้วเหมือนกัน
ไม่ให้คบหากับผู้ชายคนนี้เพราะรู้สึกมันไม่เหมาะ

ทีนี้ตำรวจก็ไล่ดูกล้องวงจรปิด
พบว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
บ้านหลังนี้มีการเปิดไฟบริเวณหน้าบ้านนะครับ
แต่ไม่พบใครในกล้องวงจรปิด
คือตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไล่วันเลยนะคุณนะ

คือตำรวจพบศพเมื่อวานนี้วันที่สองธันวาคมใช่ไหม
และคาดว่าน่าจะตายมา สามสี่ วันแล้ว
ก็เลยไล่เปิดกล้องดูตั้งแต่สักประมาณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน

แต่มีพยานคนหนึ่งให้การว่าเห็นลูกสาวของผู้ตายคือน้องแป้งพร้อมกับแฟนนุ่ม
เดินเข้ามาภายในบ้านช่วงกลางดึก
หลังจากไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตกันมากระทั่งได้ยินเสียงปืน
ตรงนี้มันก็จะไปตรงกับพวกบรรดาในโลกโซเชียลของน้องแป้งเขา

น้องแป้งไปกินข้าวกับไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตกันมา

ใช่ไหมจนดึกก็กลับมาที่บ้าน

เห็นว่าเป็นแฟนนุ่มพามาที่บ้าน
แล้วได้ยินเสียงปืนเป็นเสียงที่พยานบอก

ใช่ทีนี้ก็เลยต้องไปตามหาแฟนนุ่มของผู้ตาย

ชื่อว่านายนวราธรคุณะแสงคำหรือว่านายโอ
นายโอเนี่ยพ่อเป็นชาวไทยใหญ่
แม่เป็นคนไทยพ่อกับแม่เลิกรากันแล้ว
ลูกหรือว่าตัวนายโออยู่กับผู้เป็นพ่อ
แม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่อยู่ที่อเมริกา
นายโอจะช่วยพ่อคุมบ่อนกาซิโน

แต่ว่ามีข้อเสียคือเรื่องของอารมณ์ร้อน

ทีนี้คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้าว่า
จับกลุ่มตัวนายโอเนี่ยได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่นะครับแล้วก็นายโอผู้ต้องหาเนี่ยก็
ให้การรับสาภาพบางส่วนแล้วนะฮะว่า

ดังนั้นตอนนี้นะครับทีมข่าวของเรานะฮะ
ที่รอรายงานสดอยู่ที่กองบังคับการ

ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เขาประชุมคดีนี้กันอยู่นะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมติดตามรายละเอียดได้สด
มาจากที่จังหวัดเชียงรายนะครับเชิญครับ

ผู้ต้องหาด้วยตัวเองอีกครั้งนะครับภายหลังจากที่

เมืองต้นผู้ต้องหาให้การสารภาพว่าได้ก่อเหตุเพียงคนเดียวทั้งหมดนะครับ
โดยสาเหตุนั้นก็มาจากการหึงหวงแฟนสาวนั่นเองครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางเข้ามาติดตามความคืบหน้าทางคดี
ฆ่ายกครัวสามศพที่สถานีตำรวจภูทรบ้านดู่จังหวัดเชียงราย
เพื่อมาสอบปากคำผู้ต้องหานั่นก็คือนายวะ
ขออภัยครับนั่นก็คือนายนวราธรคุณะแสงคำ

โดยทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ภายหลังจากการสอบปากคำตัวผู้ต้องหานั้น
ก็ให้การสารภาพว่าได้ลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียวทั้งหมดนะครับ
โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ซึ่งสาเหตุนั้นมาจากการหึงหวงหลังจากแฟนเก่าของนางสาวสวรสกิมศรี
หรือน้องแป้งอายุยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ
ทักไลน์มาหาช่วงขณะที่กลับมาจากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
จังหวัดเชียงรายก่อนมีปากเสียงทะเลาะกันระหว่างทางกลับบ้านนะครับ
พอกลับมาถึงบ้านนะครับก็ได้ใช้อาวุธปืนนะครับ
ยิงแฟนสาวของตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
จากนั้นพ่อกับแม่ของน้องแป้งนะครับที่ได้มาเห็นเหตุการณ์
ก็ได้ตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงทั้งสองคนในเวลาต่อมาครับ
หลังจากนั้นนะครับตัวผู้ต้องหาได้ก็ได้ทำการหลบหนีไปที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยมีคนพาหลบหนีด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนั้น
อยู่ระหว่างการสอบปากคำบุคคลที่พาร่วมหลบหนีอยู่นะครับ
เบื้องต้นนั้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหานั่นก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับ
นายนวราธรเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งหลังจากนี้จะมีการสอบปากคำกันอีกครั้ง
หากพบว่าผู้ต้องหานั้นมีการกระทำความผิดเพิ่มเติมอย่างไร
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกครั้งครับ
สาเหตุก็ มาจากการหึงหวง ระหว่าง ผู้ตายที่เป็นบุตรสาวนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ไปเที่ยวในสถานที่แห่งหนึ่ง
แล้วก็กลับมาระหว่างทางก็มีมีปากเสียงกัน
พอกลับมาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็ ใช้อาวุธปืน
ยิง บุตรสาวก่อน
แล้วก็ยิงอีกสองศพตามมาสามศพก็ประมาณสี่นัดครับ
มีศพหนึ่งสองสองนัดครับก็มีบางบางศพก็มีสองนัดครับ
ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวได้พยายามสอบถามนายนวราธรตัวผู้ต้องหานะครับ
หลังจากที่เจ้าที่ตำรวจได้นำตัวออกมาจากห้องขังถึงสาเหตุการลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
โดยตัวผู้ต้องหานะครับไม่เปิดปากพูดอะไรเลยนะครับ
พร้อมกับสายหัวและมีสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นพี่ทำไมเราถึงก่อเหตุแบบนั้นครับพี่ครับ มัน
มันมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรครับพี่ครับสาเหตุที่เราไปทำแบบนั้น
เราก่อเหตุมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่ครับ
อยากฝากขอโทษอ่าญาติของผู้เสียชีวิตไหมครับ

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยังคงสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่บริเวณชั้นสามของสถานีตำรวจภูธรบ้านดูอยู่นะครับ
ซึ่งภายหลังจากการสอบปากคำเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะพาตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุในเวลาประมาณบ่ายสองโมงอีกครั้งครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรบ้านดูจังหวัดเชียงรายครับ
ครับขอบคุณนะครับนี่คือบรรยากาศสดเลยจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
คุมสอบเข้มอยู่นะครับก็พร้อมที่จะนำตัวไปทำแผน
สรุปสาเหตุก็เรื่องของความหึงหวงนะฮะ
แล้วก็เป็นการยิงน้องแป้งก่อนและถึงจะตามไล่ยิงพ่อกับแม่ของน้องแป้งนะครับ ค่ะ